มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกระบี่กันหน่อยนะครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งพาลูกน้อยขึ้นไปร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรม
บอกว่าถูกนายจ้างเบี้ยวค่าจ้างเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ทีนี้ระหว่างที่รอเธอเกิดอาการเครียด
สุดท้ายตัดสินใจนะใช้มีดปอกผลไม้ความยาวสักประมาณสิบห้าเซนติเมตรค่ะ
จี้คอตัวเองเจ้าหน้าที่เองแล้วก็ประชาชนที่มาใช้บริการเอง
ก็ต่างตื่นตกใจนะคะสุดท้ายเจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมสักพัก
เธอตัดสินใจวางมีดลงนะคะ
ต่อมาพันเอกถากูลภาคเพียรหัวหน้าฝ่ายข่าวกอรมนกระบี่
พร้อมเจ้าหน้าที่ก็มาเจรจาเกลี้ยกล่อมนะคะใช้เวลาสักประมาณ ยี่สิบ นาที
เธอจึงมีอาการสงบลงแล้วก็ยอมวางมีด
จากนั้นก็พาตัวไปพูดคุยหาแนวทางในการช่วยเหลือ

ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมเธอเล่าบอกว่าเธอเป็นคนงานก่อสร้าง
ถูกนายจ้างคนหนึ่งซึ่งเธอบอกว่าน่าจะเป็นตำรวจนะ
ซึ่งเงินจำนวนนี้เธอบอกว่าเธอจะพาลูกสาวเธอวัยสามขวบ
ไปรักษาอาการป่วยแต่เธอกลับไม่ได้เงินนะคะ
ช่วงนี้เธอก็ไม่มีงานทำด้วยค่ะ
เธอก็เลยเครียดก็เลยตัดสินใจก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
พันเอกถากูลตอนนี้ติดต่อไปยังนายจ้างคนดังกล่าวแล้ว

พร้อมกับให้นายจ้างจ่ายเงินบางส่วนมาก่อนให้กับเธอ

จ่ายเงินเบื้องต้นมาก่อน หนึ่งพัน บาท
จากทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ส่วนทางพันเอกถากูลท่านใจดีค่ะ
ก็บอกว่ามอบเงินส่วนตัวให้อีก หนึ่งพัน บาทนะคะ
เพื่อให้ผู้หญิงคนนี้นำไปเป็นค่าใช้จ่าย
จากนั้นค่ะก็ประสานไปยังสาธารณสุขจังหวัดกระบี่

มารับลูกสาวของเธออายุสามขวบ

ส่วนเงินที่เหลืออีก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท
จากนายจ้างตอนนี้ศูนย์ดำรงธรรมกระบี่บอกว่ารับเรื่องนะ
เดี๋ยวจะตามเรื่องนี้ให้